นาฬิกาห้าสิบนาทีนะคะมาพบกันในช่วงสายตรวจโซเชียล

สวัสดีคุณผู้ชมค่ะเจอกันกับเฟื่องนะคะ
มีข่าวในโลกโซเชียลมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะ ค่ะ
ข่าวแรกเป็นข่าวที่ค่อนข้างเป็นที่วิพักษ์วิจารณ์มากเหมือนกันในโลกโซเชียลนะคะ
เรื่องราวของพระ พระถ่ายรูปเซลฟี่กับศรีกา
แล้วก็มีท่าทางที่ไม่เหมาะสมนะคะทำให้ชาวเน็ตช่วยกันแชร์ออกไป
คนที่เป็นต้นเรื่องนะคะเขาเขียนว่าแชร์กันออกไปเยอะเลยค่ะ
มารศาสนาเป็นพระแท้ๆช่วยกันขจัดมารออกไปให้สำเร็จนะคะ
ภาพชุดนี้ค่ะก็ถูกหลุดออกมาเป็นภาพพระสงฆ์ตัวจริงเสียงจริงนะคะ
โพสต์ท่าถ่ายคู่กับศรีกาในลักษณะใกล้ชิด ทั้งโอบกอดนั่งหน้ากุฏิ อุ้ย

เยอะมีหลายเซตนะคะ ซึ่งระบุว่าเป็นพระสงฆ์ในจังหวัดกระบี่ค่ะ
ภาพหลุดออกมาทั้งเซตเลยแล้วก็ถูกเผยแพร่ไปในโลกโซเชียลอย่างแพร่หลาย
โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าชมพูนุษย์พิทักราช
ก็แชร์ภาพนี้ออกมาถึง แปด ภาพด้วยกันนะคะ

หนัก มากนะคะ มาก
ก็เขียนแคปชั่นแชร์วนไปค่ะ
หาตัวให้เจอตามหาบุคคลในภาพ
หากท่านพบเจอที่ไหนให้แจ้งเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยตรวจสอบได้เลยครับ
ถือว่าช่วยกันกำจัดมารศาสนา
แล้วก็ระบุเบอร์โทรศัพท์หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเอาไว้เสร็จสับเลยนะคะ
ภาพนี้ถูกแชร์ออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความเห็นอย่างถล่มทลายเลยค่ะ
ส่วนใหญ่ก็มองว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะคะที่พระสงฆ์ถ่ายรูปคู่กับสีกาแบบนี้
บางคนก็ออกมาวิงวอนให้พระรูปนี้ศึกขาดจากความเป็นพระทันที
เพราะถือว่านี่คือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดนะคะ
แล้วก็มีหลายความเห็นเรียกร้องให้พระผู้ใหญ่รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ดำเนินการเอาผิดกับพระสงฆ์รูปนี้อย่างเด็ดขาดเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างทำศาสนามัวหมองค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ตรวจสอบข้อได้จริงทันทีนะคะ
พบว่าพระสงฆ์รูปนี้เป็นพระที่อยู่ในวัดห้วยโต้ตำบลทับปริกอำเภอเมืองกระบี่
ทีมข่าวเดินทางไปที่วัดดังกล่าวก็ได้พบกับพระประหลัดอมรอมโรผู้ช่วยเจ้าอาวาส
ก็เปิดเผยว่าเดิมทีพระสงฆ์รูปนี้เนี่ยเป็นพระที่วัดแก้วโกวาราม พระอารามหลวง
โดยช่วงเข้าพรรษาทางวัดได้นิมนต์มาจำพรรษาที่วัดห้วยโต้ได้ประมาณ สาม เดือนแล้ว
วันเกิดเหตุน่าจะเป็นวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมา
ยังไงก็ตามหลังภาพถูกเผยแพร่ออกไปนะคะปรากฏว่าพระรูปนี้ก็ได้หนีออกจากวัดไปแล้ว
เมื่อช่วงเช้ามืดของเมื่อวาน แล้วก็ทราบว่าแอบไปศึกที่วัดแก้วโกวาราม พระอารามหลวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ
เห็นกระแสกดดันแบบนี้ก็ ศึกขาดจากการเป็นพระแล้วนะคะ

ถ้ายังไม่พร้อมเนาะก็พักก่อน